มัวแต่เถียงกันอยู่ผมจะไปแทรกก็เหมือนเป็นการไปซ้ำ เติมในเรื่องที่มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น อืม งั้นงั้น
น่าจะ ตรงเป้า ของรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะ?ปัญหาครับ
ครับ ผมจะบอก ปราบโกงยังไงคะ

เมื่อกี้ที่ที่ท่านพูดมาทั้งสามท่านที่ที่ผ่านมาเนี่ย นั่นคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมบ้านเรา
แต่ว่าบอกว่าระบบจะดีขนาดไหนผมเห็นด้วยกับทางคุณหมอวรงค์
ว่าระบบจะดีขนาดไหน เราจะเขียนโครงการ ยังไง อืม
แล้วมันก็ต้องเป็นปัญหา แต่ว่าถามว่าสิ่งที่เรา
เราจะแก้ยังไง ถ้าผู้นำไม่โกงสักอย่างการโกงอย่างอื่นมันก็จะลดน้อยลง
อืม เพราะฉะนั้นถ้าผู้นำสุจริต ผมเชื่อครับว่ามันมันแก้ปัญหาได้
เพราะงั้นต่อไปเนี่ยต่อให้ระบบต่างๆ ส่วนระบบที่มันจะเกิดขึ้นที่เป็นอยู่ในบ้านเราวันนี้
เรื่องกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันมีปัญหาอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปแก้ตรงนั้น แต่ว่าถ้าถ้าผู้นำไม่เห็นด้วย หรือถ้าผู้นำทุจริตแน่นอน
กระบวนการเหล่านี้ถึงเราจะปฏิรูปยังไงมันก็ไม่จบ
เป็นผู้นำที่สุจริตคนหนึ่ง

อะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแป๊บหนึ่งฟังแป๊บเดียว
ไม่ได้คุยนานอ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างพลเอกเปรม
นั้นนั่นก็ผู้นำที่สุจริตคนหนึ่ง
แต่ว่าถามว่ากระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้นำอย่างเดียว แต่ว่า
ระบบเนื่องจากว่าระบบบ้านเราเนี่ย
มันยังมีส่วนอื่นที่มันมีส่วนเกี่ยวข้อง
กระบวนการอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้นอยู่

ถามว่ามันมันวันนี้มีคนติดคุกเพราะเรื่องเหล่านี้เยอะไหม
เยอะขึ้น ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผ่านมาในอดีต
ค่ะ การมีผู้นำที่สุจริตคือข้อเสนอของเสรีรวมไทยถูกต้องไหมคะ?

รวมไทยสร้างชาติ ขออภัยค่ะ คือเพราะฉะนั้น ครับครับ

เราจะทำอย่างไรกับตัวระบบหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือมีระบบในการตรวจสอบยังไง นอกเหนือจากตัวบุคคล

ถ้าตัวบุคคลสมมุติว่าของผู้นำในองค์กรอิสระ
ถ้าเราไม่มั่นใจตรงนั้นเราจะตรวจสอบยังไง

เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมติว่าคุณคุณไม่มั่นใจตรงนั้น
ถ้าผู้นำจริงๆเขาสุจริต
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ต่อให้ผู้นำองค์กรอื่น
ถ้ามันไม่ไม่สามารถที่จะทำได้สะดวกขึ้น
การตรวจสอบมันก็จะยากขึ้น

ครับ กระแสตอนนี้คือมีความไม่ไว้วางใจกกต.
พลเอกประยุทธ์ รู้สึกไม่ไว้ใจกกต.
เหมือนประชาชนบางส่วนไหมคะ

วันนี้เรายืนอยู่บนความจริงก่อนว่า
ข้อกำหนดบางเรื่อง ที่กกต บอกว่า
ใช้เงินในการดำเนินการเลือกตั้ง ได้ ค่ะค่ะ

เท็จจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าประเมินแล้วเนี่ย มันใช่ไหม
นี่ผมผมผมกำลังจะถามทุกคนว่าจริงๆแล้วบางพรรคเท่านั้นเอง
บางบางบางกลุ่มเท่านั้นเองถ้าเรามารวบรวมจริงๆแล้ว
มันเหมือนกับว่าความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น
ผมใช้คำว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่าง นั้น แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วไงคะ
ทำไมเราไม่แก้ซะไอ้เงื่อนไขที่มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้มันไม่จริงอย่างเงี้ย
อะเข้าใจที่พูดเข้าใจแต่อาจจะนึกภาพไม่ตรงกันนะคะ
กลับมาที่ที่บอกว่าผู้นำต้องนำเนี่ยอย่างองค์กรอิสระที่ดรพิทูลพูดถึงเนี่ยนะคะ
อย่างตอนนี้ถ้าคนไม่ไว้ใจกกต พลเอกประยุทธ์รู้สึกรู้สึกถึงความรู้สึกนี้ตอนนี้ก่อนการเลือกตั้งไหมคะ?
อันนี้ผมผมตอบแทนท่านไม่ได้

ในพรรคก็อาจจะมีบางเรื่องที่ว่าเอ๊ะมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่